จำได้ไหมคะเราเคยนำเสนอไปแล้วว่าคุณแอนนาเนี่ยค่ะคือเขาควักขึ้นเองเลย
แล้วก็ทำรถเนี่ยกู้ภัยรถพัทรธิดาใช่คุณผู้ชม
ล่าสุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เป็นภาพรถ

คุณผู้ชมค่ะคุณแอนนาได้โพสต์ภาพนี้นะคะ
เป็นภาพที่แบบโอ้โหหลายคนประทับใจมากเลยนะคะ
คือเมื่อวานนี้ค่ะคุณแอนนาเพื่อนสนิทคุณแตงโมค่ะ
โพสต์ภาพส่งมอบรถกู้ชีพแตงโมพัทรธิดาค่ะ
ให้กับมูลนิธิร่วมกระตันอยู่จังหวัดปฐุมธานีภาพนี้เลยค่ะ
เนี่ยค่ะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันค่ะ
โดยเนรมิตรถตู้มือสองนะคะมาทำเป็นรถกู้ชีพให้หน่วยงานได้ใช้ประโยชน์จริงค่ะ
พร้อมเขียนเล่าถึงที่มาที่ไปของจุดเริ่มต้นการส่งมอบรถตู้คันนี้ด้วยนะคะ
บอกว่าแตงโมเนี่ยเคยบอกไว้ว่าอยากมีโอกาสได้ยื่นมือเข้าช่วยเหลือสังคมที่เดือดร้อนจริง ค่ะ
คุณผู้ชมอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าแตงโมเนี่ยเห็นสวยแบบนี้ค่ะ

นางเคยไปช่วยแบบเก็บทรงเก็บศพมาก่อนนะคะ

จริงนะคะซึ่งหลังจากเพื่อนรักจากไปเนี่ย
ตัวของแอนนาเองก็เลยขอสารต่อฝันของแตงโมให้เป็นจริงค่ะ
นำเงินจากการออกรายการทีวีต่างที่หลายคนก็บอกว่า

แล้วก็เนรมิตนะคะเป็นรถตู้กู้ภัยจนสำเร็จสิ้นอย่างที่เห็นหน้าจอนี่แหละค่ะ

ก็โพสต์ภาพรถพยาบาลของแตงโมเช่นเดียวกันค่ะ

จะนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างเป็นทางการนะคะ
ในพื้นที่ที่มีรถพยาบาลที่มีความพร้อมอีกคันหนึ่งนั่นเองค่ะ
เห็นภาพแบบนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีคุณผู้ชม

ทุกคนถามว่าเกิดอะไรขึ้นอุบัติเหตุ

แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะอย่างที่เห็นหน้าจอ

คุณผู้ชมก็เป็นกำลังใจติดตามเรื่องราวกันต่อไปค่ะ